คุณผู้ชมคะคดีใหญ่ที่ถือว่าเป็นคดีที่สะเทือนวงการพระพุทธศาสนา
รวมไปถึงกระทบต่อความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมาก
นั่นคือคดีเรื่องของเงินทอนวัด ค่ะใช่ จำ ได้ไหม เป็นมหา กาพย์จริงๆอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก นะคะแล้วต้องบอกว่ามันไปเกี่ยวพันถึงข้าราชการระดับสูงเป็นจำนวน มากวันนี้เดี๋ยวเราจะ โอ้โห นี่เกือบ ลืมไปแล้วนะเนี่ยคดี นี้นะฮะ เออ ครับมหากาพย์มาก ครับ
มีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์สินมูลค่ารวม ห้าสิบหกล้านสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทของนายวัศวัฒน์กิตติธีรสิทธิ์อดีต
อำนวยการส่วนบูรณะพัฒนาวัดและการศาสนสงเคราะห์
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ผู้ถูกกล่าวหาสำคัญในคดีเงินทอนวัดให้ตกเป็นของแผ่นดิน
คดีนี้เป็นอีกหนึ่งคำพิพากษาสำคัญในคดีมหากราบเงินทอนวัด

ก่อนหน้านี้ศาลได้เคยมีคำพิพากษาให้จำคุก
นายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาแล้วในหลายคดี ซึ่งรวมเป็นโทษจำคุกหลายสิบปี
รวมทั้งคณะกรรมการปปชยังมีมติชี้มูลคดี
ที่นายพนมร่ำรวยผิดปกติในจำนวนเงิน สองร้อยสิบหก ล้านบาทอีกด้วย
คดีเงินทอนวัดเป็นคดีที่อื้อเฉาที่สุดในช่วงปี สองพัน
เมื่อมีผู้ร้องเรียนถึงพฤติกรรมของข้าราชการระดับสูง
ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ที่มีพฤติกรรมส่อที่จะทุจริตเงินงบประมาณ
ในการก่อสร้างและปรับปรุงวัดจำนวนมาก
ซึ่งเมื่อมีการลงพื้นที่ในปี สองพันห้า
เจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่ามีการกระทำความผิด
ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หกสิบ วัด
ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ
และมีมูลค่าความเสียหายนับร้อยล้านบาท
คดีแรกที่ปปชเริ่มต้นเข้าไปสอบสวน

ชี้มูลความผิดข้าราชการระดับสูงจำนวนมาก
ในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคือ
ข้อมูลความผิดปกติของโครงการก่อสร้าง
และปรับปรุงวัดพนัญเชิงวรวิหาร
อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ที่ต่อมาปปชพบขั้นตอนการทุจ
ริตที่มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่า
มีการกระทำกันอย่างเป็นขบวนการ
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการ

ครั้งนั้นมีตัวละครที่เกี่ยวข้องสำคัญสำคัญคือ
นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์
อดีตผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการในขณะนั้น
พร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงอีกแปดคน
ที่ต่อมาปปชได้ทยอยชี้มูล

ต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
รวมทั้งทยอยมีมติชี้มูลร่ำรวยผิดปกติ

ในการสืบสวนรวบรวมข้อมูล

กระทั่งศาลมีคำพิพากษาให้จำคุก
และยึดทรัพย์จำเลยคนสำคัญในคดี
โดยนายวัศวรรษถูกยึดทรัพย์ไปถึงสิบรายการ
มูลค่ารวมกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนนายพนมถูกคำพิพากษาให้จำคุก

คดีนี้แม้จะใช้เวลากว่า ห้า ปี
ในการดำเนินการตั้งแต่ขั้นตอนการสืบสวน
สอบสวนและยื่นข้อกล่าวหา

แต่ท้ายที่สุดสถานีสุดท้ายของ

ก็หนีไม่พ้นคำพิพากษาให้จำคุก
และยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
สนับสนุนโดยกองทุนปปช.